สุโขทัยกรมชลประธานก็มีการเร่งระบายน้ำ
แล้วก็ตอนนี้นะครับคาดว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาเติม

แต่ว่าประชาชนยังคงได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องนะฮะ
นี่ครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา

ศูนย์วิทยุสมาคมกู้ภัยบุรพาพิศนุโลกได้
หาร่างของอขออภัยก็ได้มีการพยายามเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ที่สุโขทัยนะฮะช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่ไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลคลองกระจง
และตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งเป็นด่านแรกที่รับน้ำเหนือในแม่น้ำยมต่อจากจังหวัดแพร่
ชาวบ้านยังคงได้รับความเดือดร้อน
แต่อีกมุมหนึ่งก็มีน้ำใจดีจากหลายหน่วยงานเข้าช่วยเหลือนะครับ
เมื่อวานี้ทั้งผู้ว่าเอ่ยทั้งคุณบินบรรลือฤทธิ์เอ่ย
ทั้งทีมมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
ได้เดินเท้าลุยน้ำท่วมเข้าเยี่ยมชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนที่ถูกน้ำท่วม
ก็สร้างความดีใจความอุ่นใจให้กับชาวบ้านนะครับ
ผู้ว่าก็คือผู้ว่ามัยตรีไตรตีลานันต์นะครับ
ด้านของพระท่านก็ไปช่วยเหลือโยมเหมือนกันนะฮะ
พระมหาดวงอำนาจสิริมังคโลเจ้าอาวาสวัดสวรรคาราม
หรือว่าวัดกลางพร้อมด้วยคณะ
ก็ได้นำเข้ากล่องจำนวน สี่ร้อย กล่อง

ใส่เรือแล้วก็เดินลุยน้ำที่ท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
นำไปแจกให้กับชาวบ้านที่ติดค้างอยู่ภายในบ้าน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุและเด็กนะครับ

เมื่อวานที่ผู้ว่าให้สัมภาษณ์ก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าในหนึ่งสัปดาห์นี้ไม่ได้มีเรื่องของน้ำลงมาเติม
สถานการณ์ที่สุโขทัยน่าจะคลี่คลายได้ภายในสัปดาห์นี้ด้วย
อธิบดีกรมชมประธานก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะครับ
ว่ามีการเร่งระบายน้ำในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย
ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำลำคลองต่างนะครับ
แต่ทีนี้พื้นที่ที่จะรับน้ำต่อไปคือพิสุนุโลก
แล้วก็จะไปแก้มลิงที่บังรกรรมด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้นี่พิศนุโลกอะ
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าจะต้องรับน้ำเหนือต่อมาจากสุโขทัย

ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมสายเก่าที่พิษณุโลกเนี่ย

ในช่วงวันสองวันนี้ถือว่าเข้าจุดวิกฤตเลยค่ะ
มวลน้ำจากสุโขทัยจะหลากมาถึง
อย่างเมื่อวานมีน้ำไหลเพิ่มเข้ามา
ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็เลยทำให้มีมวลน้ำสะสมอยู่ที่พิศนุโลก
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตรนะคะ
ทีนี้หน่วยงานเองก็ต้องช่วยกัน

ป้องกันน้ำล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชน
รวมถึงพื้นที่การเกษตรด้วย
แล้วทางด้านพลตรีทวีศักดิ์วงทวีทรัพย์
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบเก้า พร้อมคณะ
ก็ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำในพื้นที่แม่น้ำยมสายเก่า
คือไล่มาตั้งแต่อำเภอพรมพิราม
ไปจนถึงอำเภอบางระกำอย่างหมู่สิบสองบ้านใหม่สำราญที่ตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิรามเนี่ยเส้นทางผ่านของแม่น้ำยมสายเก่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูสิคะมวลน้ำก็เอ่อ
บริเวณที่รุ่มต่ำแล้วก็มีพนังดินใกล้พังทลาย
กำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยก็เลยต้องช่วยกันค่ะ
เอาพวกไม้ยูคาต่างไปปักไปกั้นเป็นพนังริมแม่น้ำ
แล้วก็เอารถแบ็คโฮลตักดินเสริมคันพนังกั้นแม่น้ำยม
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันทะลักเข้ามาในพื้นที่การเกษตร
โดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวของชาวบ้านด้วยนะคะ ครับ

จากกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิศนุโลก

แล้วก็สำรวจพื้นที่ในเขตอำเภอสวรรคโลก
อำเภอศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัย
แล้วก็พื้นที่อำเภอบางประกรรมอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ

โดยใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายแล้วก็คลิปประกอบการประชุม
เพื่อวางแผนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทธกภัย
แล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเรือน
พื้นที่การเกษตรและความปลอดภัยของประชาชน
ในเขตพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและก็จังหวัดพิศนุโลกต่อไปนะครับ
นี่เป็นสองพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมแล้วก็ต้องรองรับน้ำกันต่อนะครับ